มีการจับชายวัย ยี่สิบสอง ปีพร้อมกับอาวุธปืนไทยประดิษฐ์
และเครื่องกระสุนจำนวนมากนะครับเป็นการขยายผลจากการกวาดล้างปืนเถื่อน
ย่านทุ่งครุกรุงเทพสืบเนื่องจากเหตุสลดที่ห้างสยามพารากรนี่แหละครับ
โดยทางด้านของตำรวจสพเมืองสมุทรประการนำกำลังเข้าตรวจค้น
บริเวณห้องเช่าไม่มีเล็กที่ย่านสำโรงใต้ที่อำเภอพระประแดง
จังหวัดสมุทรปราการนะครับเจออาวุธปืนลูกซองไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก
ปืนปากกาหนึ่งกระบอกและเครื่องกระสุนปืนหลายชนิดรวมกว่าสองร้อยนัด
พร้อมกับจับกลุ่มนายปียวัตรบัวไขอายุ ยี่สิบสอง ปีไว้ได้นะครับ
คุณผู้ชมคะทีนี้การจับกลุ่มครั้งนี้ค่ะ
เหตุไปทำให้ตำรวจเนี่ยได้มีการ
กวาดล้างเรื่องของอาวุธปืนนะคะซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ย
ทางด้านของนายกรัฐมนตรีค่ะคุณเศรษฐาทวีสินก็มีการสั่งการ
กวาดล้างแหล่งผลิตแหล่งจำหน่ายอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนเถื่อนนะคะ
ก่อนที่ตำรวจจะมีการตามไปจับกลุ่มแหล่งผลิตปืนเถื่อน
โดยเฉพาะบริเวณปืนเถื่อนอาวุธเถื่อนนะคะย่านทุ่งครุกรุงเทพมหานคร
โดยการจับกุมครั้งนี้ค่ะสามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาได้หนึ่งคน
และเมื่อมีการตรวจสอบเส้นทางทางการงานและก็การเงินต่าง
ก็พบว่านายปิยวัฒน์เนี่ยผู้ต้องหาที่จับได้ในคดีนี้นะคะ
เมื่อสักครู่คุมตัวขึ้นโรงพักเขาเคยมีประวัติในการโอนเงินมาซื้อปืน
กับคนขายปืนเถื่อนด้วย นะคะ ครับ โดยนายปิยวัฒน์เนี่ยให้การนะครับว่า
จะซื้อปืนได้ไม่นานนะครับเนื่องจากเป็นคนชอบสะสม
แล้วก็ชอบเป็นส่วนตัวคุณ ทั้งหมดเนี่ยสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์นะครับ ค่ะ
เป็นปืนลูกซองในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทส่วนปืนปากกา หนึ่งพัน บาท
เครื่องกระสุนปืนราคากล่องละ หนึ่งพัน บาทนะครับ
หลังจากซื้อมาก็ยืนยันว่าไม่ได้เตรียมไปก่อเหตุที่ไหน
กระทั่งมาถูกจับกลุ่มเบื้องต้นนะฮะเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหามีอาวุธปืน
เครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
ก่อนส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งคดีหนึ่ง
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเมื่อเช้าเนี่ย
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยเขาเป็นประธานในพิธีอะไรฮะ
ปล่อยแถวระดมจับปืนเถื่อนทั่วประเทศ สี่สิบเจ็ด จังหวัด
หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เป้าหมาย ตั้งแต่เช้าคุณ
ค่ะพี่บุ๊ค ปล่อยแถวตำรวจไปหมดเลยฮะ
ตำรวจในสังกัดปล่อยไปหมดเลย
ชุดปฏิบัติการพิเศษฮนุมานกองปราบ
ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบของกองบัญชาการสืบสวนสอบสวนกลาง
ของบชนนะฮะแล้วก็ตำรวจในพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ย
คุณปล่อยออกไปหมดเลยเพื่อไปควบคุมเรื่องของอาวุธปืนที่โอ้โห
มีทั้งดัดแปลงแล้วก็มีการขายแบบเถื่อนกันนะฮะอันนี้ก็เป็นผลพวงมาจากกรณีของ
ผู้ก่อเหตุวัยสิบสี่ที่ไปยิงที่สยามพารากรนะครับ